มากันที่อีกหนึ่งคู่รักสุดแนวค่ะ
คู่นี้ไม่ใช่ใครเลยคุณลินมัชนดแล้วก็โทนี่รากแกน
คู่นี้ก็คบหาดูใจกันมานานแล้วนะคุณสี่ปีแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะสละโสดกันสักที
ล่าสุดค่ะสาวลินก็ย้ำชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้
บอกว่าทั้งคู่ยังไม่มีแพลนเรื่องของการแต่งงาน
อะไรก็มีการเอ่ยถามบ้างตามปกตินี่แหละซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับโทนี่เนี่ยแฮปปี้ดีๆคุณ อ๋อ โอ้ยังเลยค่ะก็คงจะเป็นเรื่องงานแหละค่ะ
ที่ทุกคนอยากจริงจังมากขึ้นเพราะหลินก็เริ่มมาทำเต็มตัว
แล้วก็พี่โทเขาก็กำลังไปได้ดีเรื่องการแสดงที่เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยอย่างนี้ก็ดู

งานมันมีโอกาสที่ดีแล้วทุกคนก็แฮปปี้กับงานที่ตัวเองทำ

เรื่องแบบทำงานเรื่องแบบแต่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ

เรื่องแบบไปทำมาแล้วเจออะไรบ้างแล้วได้อะไรพัฒนาอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้

อยู่ต่างจังหวัดอยู่ขอนแก่นเขาก็ถาม
เราก็ขำไปว่าแบบไม่ได้นี่มันอยู่กรุงเทพกัน
โอเคอืมใช่ป่าล

ตอนนี้ก็ยังแฮปปี้อยู่นะก็เลยไม่ได้คิด

อ่าก็ช่วงนี้เป็นช่วงกรอบโกย

เขามีงานละครที่ค่อนข้างจะเปรี้ยงปรังอยู่พอสมควรนะฮะ

นี่เป็นการวางรากฐานไว้เป็นอย่างดีเขามีแพลนเอาไว้แล้วล่ะนะคะคุณผู้ชม